คุณผู้ชมครับเหตุแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นเนี่ยเกิดขึ้น
ไล่เรียกกันกับที่พม่าแต่พม่าเนี่ยโชคดีว่าไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
แต่ว่าแรงสรรสะเทือนครับรับรู้ได้ถึงประเทศเพื่อนบ้านครับ
ติดตามพร้อมกับข่าวต่างประเทศอื่นๆพร้อมกันในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
เกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด หกจุดเก้า ในประเทศพม่า
ใกล้กับแนวชายแดนติดกับประเทศอินเดียเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
โดยศูนย์กลางลึกจากพื้นดิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร
อยู่ในป่าห่างจากเมืองมันดาเลไปทางตะวันตกเฉียงเหนือราว สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร
ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต แต่สื่อท้องถิ่นระบุว่ามีผู้บาดเจ็บสองคน
ขณะที่แรงสั่นสะเทือนรู้สึกได้ไปถึงพื้นที่ตะวันออกของอินเดีย
บังกลาเทศ และบางส่วนของเนปาน
เจ้าชายวิลเลียมดยุคแห่งเคมบริดจ์รัชทายาทลำดับที่สองแห่งราชวงศ์อังกฤษ
พร้อมด้วยเจ้าหญิงเคทเสด็จเยือนทัชมาฮาลเมื่อวานนี้
ก่อนจะสิ้นสุดกำหนดการเยือนอินเดียและภูตานของทั้งสองพระองค์
ตลอดช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
รายงานระบุว่าเหตุที่ทั้งสองพระองค์ตัดสินใจเสด็จเยือนทัชมาฮาล
เพียงเพราะต้องการชมความสวยงามของสถานที่แห่งนี้เท่านั้น
แต่ยังมีพระประสงค์ที่จะลำลึกถึงเจ้าหญิงไดอาน่า
พระมันดาที่เคยเสด็จเยือนที่นี่เมื่อ ยี่สิบสี่ ปีก่อนด้วย
ชาวเกาหลีใต้รำลึกเหตุโศกนาฏกรรมเรือโดยสารข้ามฟากเซวอลล่ม

โดยบางส่วนยังคงเรียกร้องให้มีการเปิดเผยข้อเท็จจริง
ถึงสาเหตุของโศกนาฏกรรม
สำหรับโศกนาฏกรรมเรือเซวาล่ม

ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง สามร้อยสี่ คน
ส่วนใหญ่เป็นนักเรียนที่กำลังเดินทางด้วยเรือลำนี้
เพื่อไปทัศนศึกษาที่เกาะเชจู
สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ
เริ่มกระบวนการสรรหาเลขาธิการสหประชาชาติ
ด้วยการเปิดให้ผู้สมัครทั้ง แปด คน
ได้แถลงนโยบายในเวลาคนละสองชั่วโมง
นายบันคีมูลเลขาธิการสหประชาชาติ
คนปัจจุบันกำลังจะหมดวาระลงในช่วงปลายปีนี้

ในวาระสองสมัย สมัยละ ห้า ปี
โดยการสัญหาเลขาธิการคนใหม่
ยังต้องผ่านการเห็นชอบจากสมาชิกถาวร
ของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ
ได้แก่สหรัฐอเมริกา รัสเซีย อังกฤษ

จนทำให้ถูกมองว่า ห้า ชาติมหาอำนาจเหล่านี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน